เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเกษตรกรท่านหนึ่งเขาใช้เวลาว่างจากงานประจำเนี่ยนะคะ
มาทำฟาร์มแบ่งพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยมาทำฟาร์มเพาะเลี้ยงตัวอ้นไว้ขาย
สร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะติดตามพร้อมกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
มีเวลามีพื้นที่ก็สร้างรายได้เสริมได้แล้วครับเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนภูเรือ
ที่แบ่งเวลาและพื้นที่ข้างบ้านเลี้ยงตัวอ้นหารายได้เลี้ยงครอบครัว
บ่อนี้มีลูกห้าตัว อ๋อลูกมันตัวน้อยๆเนี่ยนะ
หลังจากตัวอ้นเข้าสู่การผสมพันธุ์จะออกลูกครั้งละ ห้าถึงหก ตัวเลยครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ฟาร์มอ้อนภูเรือ
อยู่ที่ปากซอยเทศบาล ยี่สิบแปด บ้านป่าจันตม ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
เจ้าของฟาร์มก็คือพี่ชาวลิตธมเจริญอายุ สี่สิบสอง ปี
เพราะเขาเนี่ยนะฮะอยากสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว
หลังจากเริ่มศึกษาการเลี้ยงตัวอ้นแล้วก็ตัดสินใจลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงทันที
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุประมาณปีสองปีแล้วตอนนั้นสองปีแล้ว
ทำไมเขี้ยวมันแหลมใหญ่จัง
มันกัดไหมเนี่ย
พี่ชาวลิตครับกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อตัวอ้นเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เลี้ยงอนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์
ลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มคนเลี้ยงอ้น
เขาได้ข่าวเขาเห็นเฟซบุ๊คเขาก็ติดต่อเข้ามา
พี่ชาวลิตเลี้ยงตัวอ้นในบ่อซีเมนข้างบ้านมานานกว่าสามปีแล้วครับ
จนตอนนี้ตัวอ้นขยายพันธุ์ออกลูกจำนวนมาก
มีทั้งตัวอ้นตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวครับ
อาหารที่ให้ตัวอ้นกินก็จะมีอ้อยข้าวโพดไผ่และอาหารสุนัข
จะช่วยให้ตัวอ้นเนี่ยโตเร็วขึ้นครับ
ตัวเล็กที่เพิ่งออกมาแบบนี้
พี่ชาวลิตก็จะเลี้ยงจนอายุสองเดือน
ก็จะมีน้ำหนักตัวละหนึ่งกิโลกรัมเลยนะครับ
ตัวขนาดนี้เนี่ยแล้วขายเป็นคู่

ขายตัวอ้นสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เดือนละ สองหมื่น ถึง สาม

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ